อีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนระอุตลอดเวลาเลยสำหรับการทำประชาพิจารณ์
ในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติแก้ไขกฎหมายบัตรทอง
คือตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มีการทำประชาพิจารณ์ไปสี่เวที
ก็มีคนมาคัดค้านมีคนมาเรียกว่าต่อต้านกันทุกเวทีเลยนะคะ
ตอนนี้ชมรมแพทย์ชนบทก็ออกแถลงการฉบับที่
แล้วในการเรียกร้องรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข
ให้หยุดก่อไฟความขัดแย้งแล้วก็ทำลายระบบหลักประกันสุขภาพประชาชนค่ะ
โดยใจความสำคัญระบุบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขยังคงพยายามผลักดันร่างแก้ไขพระราชบัญญัติ
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติอย่างรีบเร่ง
ท่ามกลางเสียงคัดค้านของประชาชน
แนวโน้มความขัดแย้งในสังคมต่อเรื่องนี้ก็อาจจะขยายเป็นวงกว้างมากขึ้น

ร่างแก้ไขพระราชบัญญัตินี้เนี่ยมีเนื้อหามุ่งล้มหลักการใหญ่
ผู้ซื้อบริการออกจากผู้จัดบริการสาธารณสุข
ตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ข้อที่สองร่างแก้ไขพรบมีเนื้อหาซ่อนเงื่อน
วางระบบที่จะลิดรอนสิทธิการเข้าถึงบริการสาธารณสุข
และการมีส่วนร่วมของประชาชนในอนาคต
ก็อาจจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยห้าสิบแปด ได้
และข้อที่สามค่ะ กระบวนการยกร่างพรบเนี่ยมีลักษณะรีบเร่ง ปิดลับ
จัดทำประชาพิจารณ์แบบพิธีกรรมไม่โปร่งใส
และเนื้อหาการแก้ไขพรบที่ซ่อนเร้นแอบแฝง
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งในสังคม
ที่รัฐบาลเองควรจะตัดไฟแต่ต้นลม
ยุติปัญหาความขัดแย้งด้วยการหยุดยั้งร่างพรบนี้ค่ะ